จะพาไปเที่ยวสวนสัตว์กับความเชื่อมันเป็นของคู่กัน
เอ้าแล้วที่ฉันเตรียมปากกามีประโยชน์อะไรกับการไปเที่ยวสวนสัตว
ก็จะมีความเชื่อเรื่องของตัวเลขเกี่ยวข้อง

สวนสัตว์ที่ว่ามีทั้งปลาไหลด่างไก่สิบนิ้วแมงมุมหกขาแล้วก็จิ้งจกสองหาง

ติดตามพร้อมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดเลยครับ

ก็อย่างที่คุณดาวว่าก่อนหน้านี้ไม้ด่างกล้วยด่างกำลังนิยมปลาไหลด่างมาแล้ว

ปลาไหลด่างนิยมสำหรับคอตัวเลขสิครับ

ขาวสลับดำและน้ำตาล

ยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรถูกเลี้ยงไว้ที่บ้านเลขที่สิบสองทับหนึ่งหมู่เจ็ด
บ้านหนองปล้องนะฮะตำบลวังหามแห
ที่อำเภอขานุวรักษบุรีนะครับที่กำแพงเพชร
คุณอภิชาติเกษรปฐุมเจ้าของบ้าน

วันศุกร์สิบสามที่ผ่านมาเนี่ย
เขาใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการดักปลาไหลเขาเรียกว่าหลั่น
ตอนแรกคิดว่างูหรือเปล่า
แต่พอลองดูเฮ้ยไม่ใช่ปลาไหล
ที่สำคัญมันปลาไหลด่างซะด้วย

ตัดสินใจเลี้ยงไว้แล้วกัน
เพราะมันก็แปลกดีแล้วคิดว่ามันก็ต้องให้โชค
เพราะว่าปลาไหลมันก็เป็นปลาไหลด่างนะฮะ
คุณผู้ชมแหมพอชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันไปดูเยอะแยะมากมาย
จุดทูปนี่ ไหว้ปลาไหลขอโชคขอลาบแบบนี้

เจ้าพ่อปลาไหลสองตัวสามตัวเด้ออะไรอย่างนี้นะฮะ
ย้ำนะต้องเป็นรัฐบาลนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็มีการเอาอะไรอะทูบเสียงโชคมาจุดแล้วก็ปักแบบนี้
กับหน้ากระมังปลาไหลด้วย
อันนี้ก็เป็นความเชื่อมเรื่องของปลาไหลด่าง
ไปต่อกันที่กะบินบุรีปราจีนบุรีครับ
ที่บ้านเลขที่สองหมู่สี่บ้านบุนอกตำบลย่านรี
ก็พาไปที่บ้านของป้าละเอียดคุณผู้ชม
ที่นี่เขามีจิ้งจกสองหางสองตัว

จกสองหางสองตัวนี้สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก

ล่าสุดคุณป้ามีไก่อีกสองตัวเมื่อกี้มีสิบนิ้ว

แต่ไอ้ไก่ของคุณป้าเมื่อกี้สิบนิ้วคุณผู้ชม

นี่ฮะยังไม่หมดเท่านี้นะครับคุณ
บ้านคุณป้าเลี้ยงอะไรเยอะแยะขนาดนี้

ไก่สิบนิ้วแล้วแมงมุมตัวใหญ่ตัวนี้ที่หน้าห้องน้ำของคุณป้า
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มันอยู่ร่วมกันกับจิ้งจกเมื่อกี้
แมงมุมของคุณป้ามีหกขา
จริงแล้วแมงมุมทั่วไปมันต้องมีแปดขา
เดี๋ยวคุณป้าทำไมบ้านคุณป้ามีแต่ของแปลก
บ้านคุณป้าละเอียดมีแต่ของแปลกครับ
ทีนี้คุณสมคิตเจริญเกิดอายุสี่สิบเอ็ดปี
เขาก็สังเกตเห็นมันมีสองตัวมันมีนิ้วเพิ่มมา
ออกมาเป็นสิบอะไรอย่างนี้ก็เลยแปลกใจ

พอชาวบ้านรู้ข่าวก็เลยเริ่มออกไปแวะเวียนไปดู

งวดก่อนชาวบ้านก็เลยเอาอายุของป้าละเอียด

เฮ้ยถูกหกเก้าไง
ส่วนงวดนี้ชาวบ้านบอกว่าป้าอายุป้าไปแล้วเดี๋ยวเอาบ้านเลขที่ป้าแล้วกันนะ
บ้านเลขที่สองกับหมู่สี่ไปเสี่ยงโชคแล้วกัน
แล้วก็มีรถทะเบียนรถเก๋งของเขาหนึ่งสี่แปดห้าแล้วก็รถจักรยานยนต์ทะเบียนเจ็ดหนึ่งสามหกไปเสี่ยงโชคด้วย
บ้านนี้เขามีของแปลกเยอะจริง เอออะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกหนึ่งเรื่องแต่มันก็แปลกจริงนะ โอ้ยหลายอย่าง ค่ะ
ยังใช้ได้อีกหลายเดือนนะ